อุทัยธานีเขาทอดผ้าป่ากันตอนกลางคืน

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพาไปที่ลานหน้าพระปราง
วัดมณีสถิตกปิดถาราม
พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
เมื่อวานนี้นี่เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชน
มาร่วมทอดผ้าป่ากลางเมืองตอนกลางคืนกัน
สืบสารประเพณีโบราณโอ้เขาทำมานานนะ
เขาทำแบบนี้กันมาเป็นปีที่หกสิบห้าแล้วคุณผู้ชม
จัดขึ้นทุกปีครับในคืนก่อนวันลอยกระทง
ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบสี่ข้ามเดือนสิบสอง
ชาวบ้านเขาจะเตรียมเครื่องอัฐบริขารของพระสงฆ์
ก็จะมีอะไรล่ะผ้าสบงหรือผ้าขนหนูนะครับ
แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์
แล้วก็จะมีผลไม้ต้นไม้อย่างเอากล้วยเนี่ยคุณผู้ชม
เอามาใส่กระถางจัดทำเป็นสังกฐานพุ่มผ้าป่าแบบนี้
แล้วก็วางเรียงเป็นแถวตอนแบบนี้นะ

จะเห็นว่าเขาเอากิ่งไม้มาปักไว้หนึ่งกิ่งครับนี่
ไว้หนึ่งกิ่งแสดงให้รู้ว่าเป็นผ้าป่า
สำหรับถวายพระสงฆ์ผู้มาพบเห็น
เป็นการถวายแบบไม่เจาะจงครับ
คือจะเป็นพระสงฆ์รูปใดก็ได้เลยนะ

จะได้รับผลบุญหรือว่าอานิสงฆ์มากกว่า
ถวายพระสงฆ์แบบเจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง
จากนั้นครับชาวบ้านจะนิมนต์พระสงฆ์

ทั้งในอำเภอเมืองแล้วก็ต่างอำเภอใกล้เคียงเนี่ย
มาเพื่อพิจารณาพุ่มผ้าป่า

ซึ่งการทอดผ้าป่ากลางเมืองแบบนี้ครับ

แล้วยังเป็นผ้าป่าที่จัดในช่วงกลางคืน

ปกติงานผ้าป่าจะเห็นตอนเช้านะ อันนี้จัดกันตอนกลางคืนเลยครับ